ก่อนที่โลกนี้จะแตกสลายไปต้องไปหาอะไรกิน

ถูกต้อง เออเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะพาไปกินเมนูหนึ่งที่ไม่ได้หาทานง่ายๆนะ
อยู่ที่จังหวัดพิศนุโลกลาบครับคุณผู้ชมครับ
แต่ว่ามันคือราบอะไรล่ะเออโชคลาภหรือเปล่าไม่เกี่ยวนะไปดูกันครับ
ไปที่ร้านนี้กันก่อนเลยนะครับบอกเลยว่าทีเด็ดของที่จังหวัดพิศนุโลก
ชื่อว่าร้านครัวคุณรินครับอยู่ใจกลางอุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มจังหวัดพิศนุโลก
ร้านนี้บอกเลยว่าเป็นร้านที่ใครก็ชื่นชอบเพราะอาหารเขาเด็ดเผ็ดและแซ่บเวอร์ ค่ะ
มากเลยทีเดียวโดยเฉพาะเมนูขึ้นชื่อเมนูยอดฮิตของทางร้านที่สุด
ในตอนนี้ นั่นก็คือ ลาบจิ้งหรีด คือ โอ้โหเสียงดีขนาดนี้
นั่นน่ะสิเอามาทำลาบซะแล้ว ไม่ใช่จิ้งหลีดขาววงเทวัน
หมายถึงว่าตัวจิ้งหรีดอะค่ะมันก็ร้องจี๊ดไง
ลาบจิ้งหรีดน้องใบตองเฮ้ยเอามาทำเป็นลาบเลยเหรอ
ปกติเคยทานแต่คั่วนะทอดเนอะ ใช่เอามาทำเป็นลาบครับ
ทำยังไงเอาจิ้งหลีดนี่แหละผสมกับเนื้อไก่บ้าน
เอามาโรยลงไปแบบนี้นะครับแล้วก็มายำให้มันแซ่บตาม
แบบฉบับของเมนูลาบคุณจะเห็นนะมีเนื้อไก่สับลงไปด้วย
แล้วมีจิ้งหรีดที่ทอดเอาไว้ โรยลงไปแล้วก็คลุกเคล้าให้มันเข้ากับเครื่องของลาบนั่นเอง
มันจะรสชาติพอดีแล้วตัวจิ้งหลีดจะกรุบกรอบเคี้ยวเพลิน
แล้วมันกรอบมากมันสุดเพราะว่าอะไร
เพราะว่ามันเป็นจิ้งหรีดไข่ อ๋อมันมีไข่มันจะมัน
ใช่ครับน้องใบตองเป็นเมนูที่ใครไปร้านนี้แล้วต้องสั่งมาลิ้มลองนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไปไม่ถึงแล้วนี่เขาบอกว่าจิ้งหรีดมันมีคุณประโยชน์
ยังไง แคนเซียมที่บอกว่ามีแคนเซียมเนี่ย มีแคลเซียม
เขาว่ากันว่ากินจิ้งหรีดสี่ตัวเท่ากับดื่มนมหนึ่งแก้ว
ปริมาณแคลเซียมเท่ากันเด๊ะเลย อุ้ยแคลเซียมสูงเลยนะคะ ไม่ธรรมดา
แล้วเขาบอกมาว่าร้านนี้ตั้งแต่เปิดขายเมนูนี้ก็ได้รับการตอบรับ
จากนักท่องเที่ยวดีมากๆใครไปเที่ยวที่นี่ก็ต้องสั่งไปลิ้มลองกัน
เป็นเมนูที่ยอดฮิตติดอันดับต้นของทางร้านเลยทีเดียว
ถ้าอยากจะลองดูอยากได้แคนเซียมเยอะโดยที่ไม่ต้องดื่มนม
ก็ลองเมนูนี้นะครับแล้วเมนูอื่นเขาก็มีให้ได้รับประทานกันอีกด้วยโอ้ดู
เห็นแล้วมันอยากกินอยากทาน เออน่าจะใช่น่าจะใช่ แต่ละเมนูของเขาไม่ธรรมดา เหมือนยำมะม่วงไหมคะ ก็น่าทานอะ
เพราะฉะนั้นไปลองดูนะครับที่ร้านอาหารครัวคุณริน
คุณไปที่นี่ไปเที่ยวนี้ด้วย
ทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มจังหวัดพิศนุโลก
ถ้าไปที่ร้านนี้ไม่ถูกโทรไปสอบถามได้
สอบถามเส้นทางหรือจะไปจองที่นั่งกันก่อนได้
แต่เมนูนี้ลาบจิ้งรีด

น่าลองเหมือนกันเพราะว่าปกติอย่างที่บอกแหละ
เราเคยทานแบบจิ้งหลีดคั่วใช่ไหมจิ้งหลีดทอดแล้วก็แบบคลุกเกลือหรือคลุกสมุนไพร
แต่ว่านี่เป็นเมนูลาบจิ้งหรีดแล้วนอกจากมีแคลเซียมสูงแล้วเนี่ยนะ
โปรตีน มีโปรตีนด้วยนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเมนูที่
เดี๋ยวนี้คนต่างชาติเขาชื่นชอบนะคุณสำหรับพวกเมนูแมลงต่าง
เพราะเขาบอกว่ามันมีโปรตีนแล้วก็มีแคลเซียมทานได้ทานได้ทานได้
เขาย้ำว่าร้านนี้นะครับสะอาดถูกสุขอนามัยอย่างแน่นอน
ถูกต้องใครมีเวลาก็แวะไปชิมกันดูได้ยังไง
แวะมาบอกกันด้วยกันแล้วกันว่ารสชาตินี้เด็ดขนาดไหนนะคะ